อยู่ระยองไหมครับใช้รถกระบะไหมครับแล้วไฟท้ายท่านหายไหมฮะ
ถ้าไฟท้ายรถกระบะท่านหายดูข่าวนี้หน่อยครับ
โอ้โหไฟมันจ้าเลย โอ้โหมันใส่หลอดไฟ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นรถของคนร้ายนะครับ
มากันสองคนใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีลงมือก่อเหตุ
ขโมยอะไรขโมยไฟท้ายรถกระบะครับ
ขโมยไฟท้ายรถกระบะของชาวบ้านที่จอดไว้ในซอยข้างปั๊มน้ำมันบางจากตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
แล้วก็ขับรถกระบะอีซูซูสี่ประตู รุ่นปี สองพันยี่สิบ นะฮะ
สีขาวออกไปอย่างเร็วเลยกล้องวงจรปิดบันทึกได้
ไปแล้วเหรอเนี่ยคือเมื่อกี้เพิ่งเห็นขี่เข้าไป
ฟึบเดียว แป๊บเดียวคือประเด็นคือมันเร็วมาก
มืออาชีพ นี่ฮะ มิจฉาชีพมือ อาชีพเนี่ยออกแล้วอะ
อกจากนี้ครับผู้เสียหายหลายรายเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันครับ
คือรายนี้น่าจะจอดรถไว้หน้าหอพักนะครับติดกับถนน
คนร้ายเป็นผู้ชายนะฮะมากันสองสามคน
เนี่ยคุณผู้ชมดู เนี่ยครับสามสิบวินาทีคุณผู้ชมนับไปหนึ่งถึงสามสิบ
เรียบร้อยฮะ สองคนมันก้มถอดไฟท้ายคนละข้างค่ะ
อันนี้คือคนละคันกับที่เกิดเหตุเมื่อกี้ อ่า
ชาวบ้านช่วยกันประกาศตามหาคนร้ายครับ
ถ้าใครพบรถกระบะแบบที่ผมบอกไปนะอีซูซูสี ขาวนะ โอ้โ ฮ
เนี่ยรูปภัณฑ์คนร้ายเป็นแบบนี้ ช่วยกันแจ้งเบาะแสมา อืม
ตอนนี้โดนกันทั่ว โดนกันทั่วเลย
หนึ่งในผู้เสียหายคือนายสิทธิศักดิ์เขียววงศรีอายุสามสิบเอ็ดปีฮะ
เป็นรถคันแรกอะนะที่เราที่เราให้ดูไปเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
ประมาณตีสามสี่สิบห้านาทีคือวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
คือเขาจอดรถนะฮะแล้วก็เข้าบ้านพักผ่อน
ตื่นมาตีห้า รถขโมยไฟไปแล้วครับตีห้าออกมานี่ฮะโบอย่างนี้คุณวรพร
ค่ะ ไปแล้ว อืม เรียบร้อยครับ โอ้โหมันเอาเนียนจริง ๆเนี่ยนะฮะ
เอารถมาต่อท้ายเขาแล้วมีผู้ชายสองคนมาก้มๆเงย ไม่ถึงนาทีนะครับ ค่ะ
มั่นใจว่าคนในคลิปหัวขโมยแน่นอนก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ไปแจ้งตำรวจฮะ
กี่คนครับ ครับผม เบื้องต้นทราบว่ามีผู้เสียหายอีกหลายคนใช่ไหมครับ มากันสองคนครับ ตอนที่ไปสภ.ปลวกแดงก็ประมาณเจ็ดคนครับที่ที่ได้ยินมา ก็ฝาก ให้ตำรวจตรวจสอบให้หน่อยนะครับจับคนร้ายให้ได้นะครับ ครับผมเพราะว่าทำความเดือดร้อนให้คนหลายคนมากเลย ครับผม คือตอนไปแจ้งความ

ในเขตบ้านสะพานสี่ปลวกแดงก็โดนเช่นกันนะครับ
ได้รูปรถของผู้ต้องสงสัยซึ่งมีลักษณะตรงกับคันที่ปรากฏในคลิป
ทำให้ทราบว่าในคืนเดียวกันคนร้ายมันตระเวนครับโอ้โห
ไปงัดไปแกะไฟท้ายเป็นว่าเล่นเลย

ผู้เสียหายให้ข้อมูลอีกว่ามีวางขายในโลกออนไลน์เกิดเลยเนี่ยครับ นี่ค่ะ

เบื้องต้นตำรวจกับบริษัทประกันรถยนต์นะครับชื่อว่าผู้ก่อเหตุทำเป็นขบวนการครับตอนนี้
แถวระยองหรือแถวนั้นระวังให้ดี ค่ะ